คุณผู้ชมครับการออมและการบริหารเงินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้นมีความสมบูรณ์ภูมิสุขทั้งครอบครัวครับ
แล้วก็สามารถลดความเสี่ยงเรื่องของการออมได้เป็นอย่างดีนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรื่องของการออมนั้นคุณผู้ชมมีแนวทางที่จะออมอย่างไรให้ได้ผล
แล้วก็ทำให้ความสุขนั้นมีชีวิตลดความเสี่ยงได้
วันนี้เราจะคุยกันกับคุณสุพัทธิดานิยมทองครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
วันนี้สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

แนวทางความพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยากจะให้คุณสุภธิดาแนะนำคุณผู้ชมว่า
เราสามารถจะปฏิบัติอย่างไรให้เข้ากับชีวิตในทุกวันนี้ครับ
เราสามารถนะคะนำแนวทางทางด้านการประหยัดนี้นะคะ มาลงมือปฏิบัติได้จริงค่ะ
โดยสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะ คะ ครับ
คือในเรื่องของการบริหารเงินค่ะ

คือการใช้อย่างพอเพียงค่ะ
แนวทางที่เราจะประหยัดเงินกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีหลายทางด้วยกันครับ
อธิบายเป็นข้อได้ไหมครับว่าเราจะสามารถแบ่งรายได้
เรื่องของรายรับรายจ่ายเป็นข้อจัดสรรปันส่วนอย่างไรให้มีความเหมาะสมดีครับ
ในเรื่องของการบริหารเงินนะคะในข้อที่หนึ่งนั้นนะคะ
เราสามารถแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะคะ
ส่วนแรกก็คือเงินที่เราต้องจ่ายทุกเดือน
ค่ะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ
สองก็คือเงินที่ต้องต้องจ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ
ซึ่งก็ควรมีการทำบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ
เพื่อจะได้ทราบว่านะคะเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
แล้วก็มีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ
และสามก็คือเงินเก็บค่ะ

มีการกำหนดเป้าหมายในเรื่องของเงินนะ

แล้วก็ค่อยๆวางแผนแล้วก็ลงมือ ลงมือปฏิบัติ
นะคะ นี่ คือใน ขั้นที่หนึ่งของการบริหารเงินค่ะ ครับครับ ครับ

แต่ว่าการอดออมเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงถึงจะเหมาะสมดีครับ
ใช่นะคะก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะค
ในเรื่องของการบริหารค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
หลังจากนั้นนะคะในเรื่องของการบริหารเงินแล้ว

ครับ โดยเริ่มจากนะคะการมีวินัยในตัวเอง
โดยการ เริ่มสะสมวันละเล็กวันละน้อยนะ อืม

และ ถ้าเราทำสำเร็จนะคะ ก็จะมีความภูมิใจให้กับตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกัน ครับ

ต่อไปนะคะสำหรับขั้นที่ สาม ก็คือ
เราต้องเป็นผู้ให้บ้างละนะคะ
เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ
ก็จะทำให้เรานะคะมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ
เห็นแก่ผู้อื่นนะคะ ซึ่งก็
ถ้ามีการปฏิบัติไปนานๆเข้าก็จะกลายเป็นนิสัยที่ดีที่ติดตัวเราด้วย

และขั้นที่สี่นะคะก็คือการใช้อย่างพอเพียงค่ะ

นะคะก็จะทำให้นะคะเราใช้จ่ายโดยที่ไม่ฟุ้งเฟ้อ
ไม่ยึดติดค่านิยมหรือทางด้านวัตถุ
นะคะทำให้เราเก็บเงินสะสมเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สุดท้ายคือเราควรจะใช้จ่ายอย่างพอเพียงคือ
รายรับเท่าไหร่ใช้จ่ายไม่ควรจะเจอไม่ไม่ควรจะเกินตัวถูกต้องไหมฮะ

ซึ่งถ้าเราปฏิบัติตาม สี่ ข้อนี้
ก็มั่นใจได้ว่าในอนาคต
เราจะสามารถสร้างความมั่นคงของชีวิตได้อย่างแน่นอน
ค่ะ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณสุภนิดามากนะครับ

ขอบคุณคุณสุพัทธิดานิยมทองครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทกรุงเทพ

มาให้ข้อมูลในวันนี้กับเรื่องของการออมเงินนั่นเองครับ